เอาจริงนะไม่ต้องเมื่อยล้าแล้วต้องเดินเข้าป่าหรอก
คือบางคนเนี่ยเข้าป่าไปหลงขึ้นมาทำไงหลงจริงอะ
อันนี้ซีเรียสนะมันต้องมีวิธีในการเอาตัวรอด
อย่างหนุ่มคนนี้หลงป่าเข้าไปหนีตำรวจไง
หนีตำรวจวิ่งเข้าไปในป่าหลงป่ามันซะอย่างนั้น
แล้วไม่ได้หลงวันสองวันหลงตั้งสิบสามวัน
สุดท้ายไปช่วยเหลือได้ต้องถามนะครับ
ต้องถามเจ้าหนุ่มคนนี้ว่าเอ๊ะไปทำอะไรในนั้น
แล้วเอาตัวรอดได้อย่างไรครับ
โอ้โหเป็นภารกิจสำคัญต้องไปช่วยเหลือ
เป็นเหตุการณ์ที่ทีมค้นหา
โดยทีมครูฝึกป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตาก
พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตาก
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลานสางร่วมกันบุกเข้าป่า
มากันเยอะมากันหลายคนวุ่นวายทั้งอำเภอ
ก็เพราะเธอคนนี้แหละที่ไปใส่เสื้อ

หลงป่าเป็นเวลากว่าสิบสามวันแล้ว

ป่าท้ายน้ำตกท่าเล่นะครับท่าเล่นะครับ
ซึ่งหลงอยู่นานเลยหลายวันเลย
หาอยู่นานไปเจอปั๊บก็

เนื้อตัวเนี่ยมอมแมมหน้าเปื้อนเท่าทาน
สีดำท่าทางอิดโรยบาดเจ็บด้วยนะ ก็ถามแล้วครับว่านายคนนี้ชื่ออะไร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

ฝุ่นพอดีฝุ่นฝุ่นนี้ตำรวจ

ฝุ่นเคยเป็นคนมีประวัติไม้ดี

สองจุดห้า คนละฝุ่นแล้ว
นี่เจ้าฝุ่นคนนี้
เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวกับเพื่อน

แล้วไปเจอกับรถยนต์ตำรวจ

ขับขี่หนีคุณตำรวจมา

เคยโดนคดีมาก่อนแล้วพ้นโทษมาแล้วนะ
บิดหนีไปบิดหนีมาด้านไปเจอทางตัน

ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปชนกับต้นไม้
ลุกขึ้นมาได้ก็หนีเข้าป่าตอนแรกไปกับเพื่อนใช่ไหม

คำถามคือเพื่อนไปไหน
เพื่อนเอาตัวรอดได้เพราะเพื่อนมีโทรศัพท์

คงจะหาทิศหาทางออกไปได้

แต่หลงนานขนาดนี้ปูน
ฝุ่นเอาตัวรอดได้ยังไง กี่วันนะสิบสามวันใช่ไหม

ฝุ่นเข้าไปแล้วเนี่ยนะบาดเจ็บด้วยนะ

เอามาห่มร่างกาย

อยู่ในนั้นก็หิวแล้วกินอะไรล่ะฝุ่น ฝุ่น กินอะไรคะ

ผลมะกอกป่ากินไปเรื่อยๆอร่อยดีอยู่ได้ รู้จักมะกอกมะกอกกินได้แล้วอากาศหนาวนะในนั้นน่ะฝุ่นทำยังไงอ๋อ ฝุ่นรู้จักมะกอกป่าก็เลย

ดีนะไม่วิ่งเข้ากองไฟไปเลย
ไฟที่ไหนล่ะ อุ่นนี่เก่งจริงต้องยอมรับเลย

ฝุ่นฝุ่นเนี่ยนะทำยังไงต่อรู้ไหมตอนนอนอะ

นอนแบบสักพักชั่วโมงสองชั่วโมงสักพักฝุ่นตื่นมาวิดพื้นครับ

พื้นเพื่อให้เหงื่อออกร่างกายจะได้แข็งแรง

ยังแข็งแรงดีอยู่ฝุ่นออกมาวิดพื้นตลอดเวลา

แล้วฝุ่นกลัวฝุ่นเป็นคนนอนกลิ้งไปมา
ฝุ่นกลัวกลัวว่าจะกลิ้งตกเขา
ฝุ่นเลยเอาเห็นนี่เชือกอันนี้เรื่องจริงเนี่ยเชือก

ฝุ่นกลัวว่าจะนอนไม่สบายแล้วกลิ้งตกลง

ไปเอาเชือกมาจาก คุณดูหนังมากหรือเปล่า

ผมกำลังจะบอกเลยสิ่งที่ฝุ่นทำมาทั้งหมด

เขาเรียนแบบมาจากในภาพยนตร์
แล้วก็จะมีเพื่อนฝุ่นที่เป็นลูกวอลเล่แล้วก็มีหน้า
แล้วก็ฝุ่นก็จะคุยกับลูกวอเล่
วิลสัน
นี่ไงไม่แปลกใจคำถามที่คุณใบตองถามขึ้นมาเลยว่า

เขาเหมือน ประสบการณ์ ความมีประสบการณ์

สักฝุ่นไหมล่ะ ดีมาก

เข้าไปในปงในป่ามันมีโอกาสหลงได้
แล้วหลงเนี่ยนะครับมันต้องมีสติ
คืออย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่า

ทำผิดอีกหรือเปล่าแล้วอย่างนี้คือเขาพ้นโทษมาแล้วก็จริง
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ถามเลยบอกคุณเอาล่ะอย่างนี้นะเดี๋ยวจะช่วยไป
แต่ว่าฝุ่นต้องสัญญานะคือเขาก็สัญญาอันนี้เรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้พูดเล่น
เขาพูดจริงว่าเขาสัญญาว่าต่อไปนี้เขาจะกลับตัวเป็นคนดี
จะไม่เข้าป่าแบบนี้อีกแล้ว จะไม่เข้าป่าแล้วจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ
มะกอก ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด อ๋อดีมากอันนี้คุณสัญญาแล้วนะ คุณสัญญาแล้ว
ผิดสัญญาฝุ่นจะต้องติดป่าอีกนะคอยดู น่าจะเป็นประสบการณ์ที่จำไม่ลืมแหละ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเนาะรักษาดูแลหน่อย
เพราะว่าน่าจะขาดอาหารน้ำมาหลายวัน
ดูเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันไปนะใครจะไปเที่ยวป่า
อย่าไปหลงป่าเดี๋ยวไปเจอคุณชนะอันตราย